ข่าวนี้ในโลกออนไลน์เห็นยังต้องเข้าไปอ่านเลยว่าโอ้โหเขาเปิดรับสมัครงานพี่อุ๋ย
เงินเดือนสูงมากนะเจ็ดหมื่นคือเงินเดือนเริ่มต้นนะ
มีเงินเดือนสูงถึงระดับแบบเดือนละเก้าหมื่นเลยนะ
เป็นร้านอาหารร้านซุกี้หมาล่า

ใช่ คนเห็นโพสต์อยากจะแบบไปสมัครกันเต็มเลย
แต่คุณผู้ชมค่ะโปรดดูคุณสมบัติก่อนนิดนึงค่ะ
ว่าคุณผู้ชมคุณสมบัติเข้าข่ายในการสมัครเป็นพนักงานของเขาได้หรือไม่

เพจเฟซบุ๊กสุกี้หมาล่าซินหลง

รับสมัครพนักงานใช้คำว่าด่วนเลยนะคะรับสมัครพนักงานจำนวนมาก
พนักงานเก็บล้างพนักงานบริการลูกค้าพนักงานครัว
เงินเดือนเริ่มต้น เจ็ดหมื่น บาท สูงสุด เก้าหมื่น บาทเนี่ยเก็บ ล้างอะ เจ็ด หมื่น โอ้โ ห
บริการลูกค้า แปดหมื่น พนักงานครัว เก้าหมื่น ต่อเดือน เงินเดือนสูงมาก
คุณผู้ชมลองดูตรงนี้นิดหนึ่งถ้าอยากเป็นพนักงานเก็บล้างใช่ไหมคะ

คุณสมบัติแบบนี้ค่ะ ไม่จำกัดเพศ อายุก็กว้างมากเลยนะ ยี่สิบถึงห้าสิบ

แต่ ต้องเป็นคนตาชั้นเดียวธรรมชาติ

จบปริญญาตรีด้านสาธารณสุขศาสตร์หรือสุขอนามัยวิทยา อ่า
รักลูกค้าดุดดั่งคนจีนรักลูกชายอ่า
ถ้าเคยเดินข้ามกำแพงเมืองจีนตั้งแต่หัวไปท้าย
จะพิจารณาเป็นพิเศษเพราะร้านนี้ต้องเดินเยอะมาก
อันนี้เขาพูดจริงใช่ไหม
เรื่องจริง อันนี้ ไม่ได้ล้อเล่นนะเหรอ
ไม่ใช่ว่าแบบทำคอนเทนต์ให้ตั้งดูให้ดูเงินเดือนสูง

เดี๋ยวรอฟังเจ้าของร้านอันนี้เรื่องจริง
อันนี้อันนี้เจ็ดหมื่นพนักงานเก็บล้าง
ก็ไม่ได้ตั้งแต่ตาชั้นเดียวธรรมชาติ
มาดูบริการลูกค้าเงินเดือนแปดหมื่นค่ะไม่จำกัดเพศนะคะ

ต้องจบปริญญาตรีสาขาจิตวิทยาบริการลูกค้า
หรือวิทยาบริกรหรือเวชศาสตร์หมาล่า

สื่อสารภาษาจีนกลางหรือภาษาจีนกวางตุ้ง
แต้จิ๋วอย่างน้อยหนึ่งภาษา

ถ้าเคยทำงานในสมัยราชวงศ์หมิงจะพิจารณาเป็นพิเศษ

นั่นน่ะสิไอ้ประโยคนี้เลยงงเลย

จบปริญญาตรีสาขาคหกรรมพัฒนาคาร
โภชนาการมวลชนหรือศิลปศาสตร์หม้อไฟ
มือซ้ายสามารถหั่นผักให้สวย
มือขวา มือขวาสไลด์หมูให้งดงามไปพร้อมๆกัน

หากเคยทำงานในห้องเครื่องสมัยราชวงศ์ถังจะพิจารณาเป็นพิเศษ

กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราบอกโอ๊ย
ติจะเอาตำแหน่งไหนติลาออกก่อนเลยก็ได้นะตินะ
ตีจะไม่เป็นนักข่าวแล้วจะไปทำงานร้านหมาล่า
ให้ติออกก่อนเลยก็ได้นะคุณเข็มมาสอน

ถ้าเกิดสมัครไม่ผ่านค่อยกลับมาแต่ว่าตอนนี้ออกก่อน
ร้านอยู่แถวลาดกระบังติไม่กล้าลาออกจากที่นี่
เพราะติบอกว่าโอ้โหคุณสมบัติมันเยอะจริง
เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้ล้อเล่นนะ

รับสมัครจริงนะคุณสมบัติตามโพสต์จริงนะ
เอ้าก็เดินข้ามกำแพงเมืองจีนรัชวงศ์ถังเลย

เจ้าของร้านบอกว่าร้านเพิ่งเปิด สิบสอง สิงหาคมปี หกหก
เปิดเที่ยงถึงห้าทุ่มลูกค้าเยอะมาก

เปิดรับสมัครพนักงานในตำแหน่งที่โพสต์ไป

เพราะอยากจะให้คนที่มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์อาหารจีน
มาดูแลเอาใจใส่ลูกค้า
ที่ต้องเคยเดินกำแพงเมืองจีนเพราะที่ร้านเดินเยอะจริง
ที่ต้องตาชั้นเดียวเพราะต้องการคนมีเชื้อสายจีนมาร่วมทำงาน
เพราะว่าเจ้าของร้านก็เป็นคนจีนด้วยไง
อย่างเกิดในราชวงศ์หมิงไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเกิดในราชวงศ์หมิงจริง
อยากจะเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมัยราชวงศ์หมิงมาใช้บริการลูกค้า
คุณคุณต้องศึกษาราชวงศ์หมิงมาก่อนจะมาสมัคร
คุณสมบัติต่างเหล่านี้เรื่องจริงไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้โพสต์เล่น
ประกาศไปคนสมัครเยอะเลยเพราะเงินเดือนมันสูงใช่ไหมคะ
แต่ไม่มีใครคุณสมบัติตรงเลย
ไม่ได้โพสต์เพื่อสร้างคอนเทนต์อะไรรับสมัครพนักงานที่มีคุณสมบัติตามนั้นจริง
เจ้าของร้านส่วนมากก็เป็นคนจีนกัน มีเชื้อสายจีนกัน ก็อยากได้คนจีนมาร่วมงานด้วยครับผม
ส่วนที่ทำไมต้องเดินกำแพงเมืองจีนตั้งแต่หัวยันท้ายใช่ไหม
เพราะว่าร้านเราเนี่ยอย่างที่เห็นมันมีสามรางเนอะแล้วก็ร้านใหญ่
ต้องเดินเดินเดินเดินทั้งวันเดินเรื่อยอย่างนี้ต้องการคนที่อึดพอ
เพราะด้วยที่ผมรับสมัครงานมาคนส่วนใหญ่ไม่สู้งาน
หมายถึงมาทำแป๊บเหนื่อยเมื่อยขาออกมาทำวันนี้วันรุ่งขึ้นออกอะไรอย่างนี้

คนเกิดราชวงศ์หมิงมาสมัครแล้วแล้วจริง
เราต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านเรื่องอาหาร
ไม่ว่าจะตั้งแต่สมัยราชวงศ์ต่างๆ หรือลึกรู้ลึกรู้จริง จะดีมาก เรื่องจริง เรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์ครับผม ยืนยันว่าเรื่องจริงไม่ใช่ คอนเทนต์แน่นะคุณผู้ชมส่ง

เพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ว่าสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าร้านดังเลยทีเนี้ย บางคนบอกปั่นหรือเปล่าเดี๋ยวเขาบอกเขารับจริงๆแต่คุณสมบัติไม่ผ่าน ค่ะตกลงติยังอยู่กับเรา
เนาะ นักข่าวเนี่ยไม่ไม่ลาออกเนาะ เสียดายติมากเลย
ไม่ได้เสียดายที่สมัครไม่ผ่านนะเสียดายที่ออกจากที่นี่ไปเนี่ย

เจอกันเจอกันก็ทักกันบ้าง